ไปวัดแห่งนี้เขาบอกว่ามีคนดวงดีขายที่ดินได้ระดับแสนล้าน

อันนี้พอได้พูดว่าขายที่ดินในราคาแสนล้าน
สาธุชนมาเพียบคุณผู้ชม
แล้วในวันนั้นเขามีพิธีปลุกเสกโฉนดที่ดิน
แล้วก็เหรียญรุ่นแรกของพระครูวิสิตธรรมโสพลหรือหลวงพ่อสง่า
เจ้าอาวาสวัดเขาไม้แดงอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
วันนั้นคุณผู้ชมฮะสิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมา
คนแน่นวัดวัดแทบแตก

มากันเป็นพันประมาณสักห้าพันคน

แล้วเขาไม่ได้มามือเปล่าน้องใบตอง
เขาหอบโฉนดที่ดินกว่า สองพัน แปลง

เนี่ยคุณเห็นไหมโฉนดที่ดินวางเอาไว้แบบนี้

มาเพื่อให้หลวงพ่อท่านปลุกเสกให้หน่อย

เพราะมันมีข่าวมาไงว่ามีเศรษฐีชาวบลูไน
เขานำโฉนดมาปลุกเสกที่ดินเอาไว้

ที่ดินที่เขาเอามาปลูกเสกจากที่บลูไนนะ
กลับไปบลูไนปั๊บขายได้เลย
ขายยังไงขายยังไงได้เยอะขนาดนี้
คุณคะดิฉันปล่อยขายสามแสนบาทยังไม่ได้เลย
แต่ที่ดินของเขาที่ขายได้สามแสนล้านบาท
เขาว่ากันว่าใต้พื้นดินนั้นมีน้ำมันอยู่ไง
และคนคนนั้นนั่นก็คือ

เอาแต่กลับมาที่เรื่องของวัด
ทางวัดเขาได้จัดพิธีกรรมทั้งแบบพรามและพุทธนะฮะ
ใช้เวลาการทำพิธีโอ้โหประมาณสักสองชั่วโมง
ส่วนนี้เขาทำอะไรกันอยู่ทำอะไรกันอยู่
มีการทำลายบล็อกเหรียญวัตถุมงคล

เพราะบล็อกเหรียญเหล่านี้เอามาปลุกเสกวัตถุมงคลเหรียญรุ่นแรกเป็นที่เรียบร้อย
และการทำลายนั้นก็เพื่อให้ได้แสดงเห็นว่า
เหรียญรุ่นแรกนี้มีจำนวนจำกัดนะครับ

ก็คือว่าพิมพ์ไว้จำนวนเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วหมดเลย

และได้ทำการแจกเหรียญต่างเหรียญรุ่นแรกเนี่ย
ให้กับประชาชนที่มากันกว่า ห้าพัน คน
ได้รับสิ่งมงคลกลับไป

โฉนดที่เอามาวางเอาไว้ให้

ไม่ได้ตั้งใจจะเอามาขายซะอย่างเดียว

ที่ว่าที่ดินของเขาเนี่ยเขาก็หวังว่า
การเข้าไปอาศัยอยู่หรือว่าปลูกบ้าน
จะทำให้เกิดสิ่งมงคลกับชีวิตเขาด้วย
เผื่อจะมีอะไรที่ใครขายเรื่องขายอะไรอย่างนี้ได้บ้าง
มันเป็นเรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมนะฟังหูไว้หูนะ

นี่คือสติ๊กเกอร์ที่อยากจะส่งไปในคลิปนี้
เอาใช่ไหมล่ะสติ๊กเกอร์เยี่ยมก็คือเป็นสิ่งที่เราทำกันเป็นประจำ
สติ๊กเกอร์สาธุอันนี้มีรูปดิฉันอยู่ด้วยนะ